ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลกลางเมืองตรังเลยนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ยกพวกมาไล่
รุมแทงคู่อริกันกลางสี่แยกไฟแดงเลยทีเดียวนะคะ
อาการเนี่ยโคม่าสาเหตุเขาบอกว่า
ก็เกิดจากทั้งสองฝ่ายเหมือนกับมีการเบิ้ลเครื่องใส่กันนั่นแหละ

แล้วก็พอมาถึงสี่แยกก็นี่แหละค่ะ
ตะลุมบอลไล่แทงกันเลยนะคะ

นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่ทางกล้องวงจรปิด
เขาสามารถจับภาพเอาไว้ได้นะคะ
มีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ก่อเหตุใช้มีดแทงคู่อริจนบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
บริเวณสามแยกไฟแดงหน้าโรงพยาบาลวัฒนาแพทย์ ถนนพัทลุง ตำบลทับเที่ยงเขตเทศบาลนครตรัง
ผู้บาดเจ็บคือนายวรวุฒิเพชรเล็กอายุ ยี่สิบสาม ปี คนนี้ถูกแทงด้วยของมีคม
เข้าบริเวณหน้าอกด้านขวาหนึ่งแผล แขนซ้ายหนึ่งแผล และไหล่ด้านขวาหนึ่งแผล รวมแล้วสามแผลค่ะ
อาการสาหัสเลยนะคะก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวัฒนาแพทย์
ส่วนด้านพันตำรวจโทประเสริฐสงแสงรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองตรังเปิดเผยว่า
จากการสอบสวนพยานเบื้องต้นก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ซึ่งเป็นสถานบันเทิงเป็นจุดรวมของกลุ่มวัยรุ่นและนักเที่ยวราตรีอยู่แล้ว ผู้บาดเจ็บมีการบิดคันเร่งรถจักรยานยนต์
ใส่กลุ่มวัยรุ่นประมาณ เจ็ดถึงแปด คน ก็เลยเขม่นกันนะคะไม่พอใจกันขึ้นมา
กลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวจึงขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามมาจากตลาดชินตา
ออกไปทางด้านหลังและเข้าถนนซอยควนขนุน
ไล่ไปทันกันเนี่ยบริเวณใกล้สี่แยกหน้าโรงพยาบาลวัฒนาแพทย์
แล้วรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บไปชนกับรถที่ขี่มาจนเสียหลักล้มลง
ทำให้วัยรุ่นที่ไล่ตามกรูกันเข้าไปและใช้มีดแทงค่ะ
รวมมีการเผยภาพสเก็ตคนร้ายเนี่ยนะคะเป็นชายที่ลงมือก่อเหตุด้วย
แล้วก็มีพยานและเพื่อนผู้บาดเจ็บที่จำรูปภัณฑ์สันธารคนร้ายได้
ก็ตำรวจจะใช้หลักฐานตรงนี้แหละค่ะในการตามตัวคนร้าย
ฟังเสียงของรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองตรังค่ะ ชุดสืบสวนสอบสวนก็ได้เร่งติดตามตัว
คนร้ายนะครับ ตอนนี้ก็ได้ออกภาพสเก็ตไว้ไว้หนึ่งคนนะครับ อยู่ในกลุ่มคนร้ายนะครับ แล้ว คนร้ายทั้งสองฝ่ายเคยมีเรื่องบาดหมางกัน ก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่มาเที่ยวไม่ไม่ไม่รู้จักกันมาก่อน แล้วก็ไม่มีสาเหตุ โกรธเคืองกันมาก่อน เพียงแต่ว่า ได้ เร่ง กันเร่งรถเบิ้ลเบิ้ลเสียงดังนะครับซึ่ง
เป็นที่ไม่พอใจกัน
พอหลังเกิดเหตุค่ะตำรวจก็ประสานไปยังเทศบาลนคร
ภาพจากกล้องวงจรปิดขณะเกิดเหตุมานะคะ
ซึ่งล่าสุดผู้บาดเจ็บยังให้การกับเจ้าหน้าที่ไม่ได้
แต่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็พอจะทราบเบาะแสของกลุ่มคนร้ายแล้วนะคะ
จะเร่งสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็จะติดตามตัวมาดำเนินคดีโดยเร็วค่ะ